เพราะว่ามีคนไปโพสต์กระทู้ในพันทิพย์
บอกว่ามีนักวิจัยเขาไปตรวจพบ

แล้วก็เอาง่ายคนสามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้นะคะ

ใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ช่วงนี้ก็ตื่นตระหนกตกใจค่ะ
แต่ว่าล่าสุดไม่ต้องตกใจไปนะคะ
ว่าตอนนี้ดำเนินการแก้ไขความปลอดภัยของข้อมูลเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ก็ชี้แจงบอกว่ารู้สึกเสียใจแล้วก็ขออภัยกับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ
จากเหตุการณ์ที่นายเมริแกนนักวิจัยด้านความปลอดภัย
ไปตรวจพบโฟลเดอร์หรือว่ากล่องข้อมูลที่ข้างในเนี่ยคุณผู้ชม
มันมีไฟล์ที่เป็นไฟล์สแกนบัตรประชาชนของลูกค้า
แล้วระบุข้อความไว้ด้วยนะคะว่าใช้เพื่อการลงทะเบียนเลขหมายใหม่
คือเปิดเป็นสาธารณะเอาง่ายเลยเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอตอนนี้คือ
ใครก็สามารถมองเห็นข้อมูลทั้งชื่อทั้งเลขบัตรประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้
พอรู้เรื่องแบบนี้แล้วบริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดทันที
ซึ่งกรณีนี้เกิดขึ้นกับการแฮ็กข้อมูลลูกค้าที่ได้ซื้อมือถือ
แล้วก็มีการส่งแจ้งเตือนไปยังลูกค้ากลุ่มนี้
เพื่อให้ทราบว่าบริษัทมีมาตรการอะไรที่จะดำเนินการ
เพื่อป้องกันความปลอดภัยข้อมูลของลูกค้า
ถ้าเกิดว่ามีคนเอาข้อมูลนี้ไปใช้ในทางไม่ถูกต้อง
ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ
และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศก็บอกนะคะ บอกว่าความผิดพลาดแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งนี้ครั้งแรกนะ
เคยเกิดขึ้นแล้วกับบริษัทผู้ให้บริการเครือข่ายรายใหญ่ในยุโรปนะคะ ฟังเสียงกันค่ะ
ข้อมูลของ Service Provider รั่วบนคลาวด์มีความเป็นไปได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ บริษัทใหญ่ก็ มั่นใจในระบบคลาวด์มากขึ้น เขาก็ เอาข้อมูลไปเก็บไว้บนคลาวด์กัน
ซึ่ง อ่า อันนี้มันไม่ได้อยู่ที่ cloud จะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยแล้ว
แต่ถ้าเกิดเขาอาจจะเผลอตั้งค่าผิดพลาดไป หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่เขา
กำลังอยู่ในช่วงทดลองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาส

อ่าทีนี้พอฟังอาจารย์ปริญญาพูดแบบนี้แล้ว
เราในฐานะผู้ใช้บริการจะทำยังไง
อาจารย์ปริญญาก็แนะนำนะคะ ให้เราเนี่ยหมั่นไปตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่เสมอ
เพราะว่าการสมัครใช้บริการบางอย่างมันเลี่ยงไม่ได้จริง
ที่จะให้ข้อมูลส่วนตัวแบบละเอียดละเอียด
เขาก็ยังถามทั้งชื่อชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็ให้เอาชื่อของเราเนี่ยชื่อนามสกุลของเราเนี่ยนะ
อันนี้คือเป็นวิธีที่แบบพื้นฐานเลยจะได้รู้ว่าเอ๊ะมีใครเอาชื่อเราไปใช้อะไรหรือเปล่า

เรื่องนี้นะคะนายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกสทชก็เปิดเผยข้อมูลค่ะ
ว่าข้อมูลลูกค้าหลุดมันเกิดอะไรขึ้น
ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายนคือหลังเปิดสงกรานต์มา
เรื่องนี้ตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่
และกำกับการประกอบกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมปี สองพันห้าร้อย
กำหนดเอาไว้ค่ะว่าผู้ที่กระทำผิดมีโทษตามกฎหมาย
หากผู้ประกอบการมีส่วนในความผิดจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็พักใช้เพิกถอนใบอนุญาต โดยกสทชเนี่ยเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายด้วยนะคะ
ซึ่งนายถากรบอกว่ากรณีนี้ถ้าเป็นการทำผิดโดยเจตนา
แต่อย่างไรก็ตามค่ะกศธชบอกว่าต้องรอก่อน
โดยสำนักงานกสทชก็ขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะดำเนินการต่อไปนะคะครับ